นี่เรื่องราวระหว่างจำปีกับพงศักดิ์
เป็นเพื่อนบ้านกันส่วนนี้อาวุธที่ใช้แทงกัน
เนี่ยดูมีดสิคะคือพงศักดิ์เนี่ยคือคนที่เป็นคนเจ็บนะคะ
นายพงศักดิ์พุทธสำราญอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
ถูกนายจำปีสายกลางอายุห้าสิบปี
เป็นเพื่อนบ้านเอาอาวุธอาวุธมีดเนี่ยแทงถึงสี่แผล
แล้วตัวพงศักดิ์เนี่ยเสียชีวิตนะคะ
นอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ตรงลานดินหน้าบ้านนั่นแหละ
เหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอศรีดาที่นครราชศรีมา
หลังเกิดเหตุตัวนายจำปีเขาก็ไม่ได้หลบหนีนะแต่
แล้วตำรวจเนี่ยก็คุมตัวเขาไปสอบสวนต่อที่โรงพัก

ตัวคนเห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้ว่า

กับตัวจำปีคนก่อเหตุมีปากเสียงกันมาตลอด
คาดว่าแบบนี้มาจากประเด็นเรื่องพงศักดิ์

จำปีเองกลับมาจากทำงานก็เดินไปพูดไปถามไปคุย

ทำไมเปิดเพลงเสียงดังอยากจะพักผ่อน

ใช่แต่เอาจริงก่อนหน้ามีปัญหากันมาตลอดอยู่แล้วนะคะ

ถึงขั้นที่ว่ามีการด่าบุพการีอย่างที่บอกคุณผู้ชม
แล้วทางตัวคนตายไปเอาเสียมมาก่อน

แล้วทีนี้พอจำปีเขาล้มลง
เขาก็เลยเอามีดที่เขาพกมาแทงสวนกลับไปนั่นเองค่ะ
ตัวนายจำปีคนก่อเหตุรับสารภาพบอกว่า
ก็ผมลงมือก่อเหตุจริงก็มีปากเสียงเนี่ยแหละค่ะ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาออกจากบ้านไปกลับเข้ามาอีกบ้าน
ก็คือเขาบอกว่าเขากลัวว่าตัวผู้ตายจะมาทำร้ายภรรยาเขา
ไม่ได้เจตนาจะเอาให้ถึงตาย
แต่เขาแค่ทำเพราะป้องกันตัว
ช่วงนั้นมันชุนละมุนมากและเขาเองก็ถูกทำร้ายเหมือนกันค่ะ มันก็บ่ยากผมว่าเออหลานเอ้ยยังไม่ต้องเป็นกับลุงมึงอันนั้นมึงก็
นี่แหละค่ะทีนี้ตำรวจนะคะสพศรีดา
แจ้งข้อกล่าวหาแหละค่ะกับผู้ก่อเหตุว่า
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ดำเนินคดีแม้จะบอกว่าเป็นเหตุป้องกันตัวก็ตามนะคะ ครับ